ซึ่งดิฉันสัมภาษณ์มาประมาณ สามพัน รอบ
ไม่ได้เป็นเกย์นะคะแต่มีแฟนเป็นเกย์ค่ะ
ล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้นะคะก็แต่งงานกันเรียบร้อยแล้วที่ไอแลนด์เหนือ

เจเมียนแต่ดิฉันขัดใจนิดนึงสัมภาษณ์เขินบอก
ผมไม่เคยเป็นเกย์นะครับนี่จูบกันเลยนะคะ

ล่าสุดเลยเธอฉันนางก็สไตล์นางแหละเออก็เข้าใจนะคะ
ซึ่งก็คบกันมาราวหนึ่งปีค่ะแต่งงานกันไปเลย
สวีทกันมากนะคะที่ลอนดอนดอรี่ค่ะประเทศไอแลนด์เหนือค่ะ
บรรยากาศอบอวนไปด้วยความรักนะคะโอ้ซิกแพคเขื่อนนะคะ
โดยมีคุณแม่ครอบครัวและเพื่อนสนิทบินไปร่วมงานค่ะ
ส่วนพี่น้องในวงการบันเทิงนะคะถึงตัวไม่ได้ไป
แต่ก็ส่งใจอวยพรผ่านอินสตาแกรมแบบรัวนะคะ
นี้เปิดกว้างนะคะรอกฎหมายไทยเขาก็จะให้เพศเดียวกันเนี่ยแต่งงานได้นะคะ
แต่ดิฉันชอบมากเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาบรรดาแก๊งเคติกเขาเนี่ย
ทำปาร์ตี้สละโสดให้เพื่อนนะก็มากันครบทีมเลยอีกสี่หนุ่ม

ไม่ใช่มายินดีกับเพื่อนไงคุณ
ว่าไปดิฉันก็เมาไปเขื่อนกลับมาเมืองไทยดิฉันขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ อันนี้พูดจริง จะรู้ว่าตกลงแล้วเป็นไหม เป็นอะไรก็ได้ไม่เป็นไรหรอกตอนนี้ขอให้เขามีความสุขก็พอ